มีหลายความเห็นต่อข้อเสนอนะครับที่จะให้ออกกฎหมายรอการกำหนดโทษ
สำหรับความผิดทางการเมืองเล็กน้อยซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางปรองดอง
ทางคณะกรรมธิการปฏิรูปการเมืองของสปทกำลังหาข้อสรุป
ทำให้มีทั้งเสียงที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ โดยผู้ที่ไม่เห็นด้วยก็มีทั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
และผลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่มองว่าไม่ควรจะเสนอเรื่องที่ทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมขึ้นมาอีก
โดยพลเอกประวิทย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบอกว่า
เรื่องนี้ตัวเองไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้สถานการณ์กำลังดีอยู่
ฉะนั้นอะไรที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งไม่ควรทำควรปล่อยให้รถแมพเดินหน้าไป
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียอมรับว่านายเสรี
เคยหารือเรื่องนี้มาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งก็ได้ให้แนวทางไปว่า
อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ขอให้เสนอมารัฐบาลยินดีรับฟัง
ขณะนี้แนวทางอยู่ในขั้นตอนระดมความเห็นรัฐบาลจึงไม่อยากพูดอะไรมาก
เช่นเดียวกับผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เชื่อว่าเป็นความปรารถนาดีของผู้เสนอเข้าใจว่าคนที่คิดก็มั่นใจว่าจะแก้ปัญหาได้
แต่ก็ต้องดูทั้งระบบว่าเกี่ยวข้องกับใครบ้าง
ส่วนนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้นะครับ
เพราะอยากให้ทุกคดีได้พิสูจน์โดยกระบวนการยุติธรรมก่อน
มองว่าการทำเช่นนี้ไม่ใช่หนทางที่จะนำไปสู่การปรองดองที่แท้จริง
ดังนั้นควรนำเวลาที่เหลือมากำหนดกติกาของประเทศ
เพื่อไม่ให้บ้านเมืองกลับเข้าสู่วังวนเดิมอีกจะดีกว่า
ขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์ประธานคณะกรรมธิการ
ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองบอกว่า
ข้อเสนอของกรรมธิการสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดหากมีข้อมูลที่ถูกต้อง
แต่ก็อยากให้ทุกฝ่ายนำเสนอความเห็นอย่างไม่มีอคติ
เพื่อมาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน
พร้อมยืนยันนะครับว่าไม่ได้รับงานใครมาเพื่อจะเดินหน้าในเรื่องนี้
แต่เป็นเพราะการสร้างความปรองดองอยู่ในเรื่องที่จะต้องปฏิรูปประเทศด้วยครับ